บ้านที่ฉันอยู่ติดกับริมน้ำตอนนี้คือปริ่มทุกวันเลย

ทีวีตู้เย็นอะไรต่างเนี่ย
แต่ถ้าสมมุติอยู่ริมน้ำยังไงก็ต้องย้าย

ถนนวิภาวดีรังสิตเต็มไปด้วยน้ำอะ
เขาบอกตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณอันนี้ถามใครก็แล้วแต่บอกว่า

ประมาทไม่ได้ เดือนหน้าจะฉันก็เอ้า

ถูกนะฮะใกล้สามสิบแล้วเนี่ยหลายคนส่งข้อความมา
เป็นห่วงเจ้าพญาหนึ่งกับเจ้าพญาสองมาก
ไอ้นั้นมันคืออะไรมันคืออาบอบนวดไม่ใช่เหรออีบ้า เราเนี่ย
คือเอาง่ายคือวันนี้คนเป็นห่วงเรื่องรถ

มันเหมือนเมืองนอกที่เราไปดูข่าวตอนพายุเข้าอะไรเมืองนอกเมืองนาที่แบบรถไหลไปตาม
ปรากฏมันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยจริง
เยอะมากวันนี้เยอะมากโรงศพยังอยู่ดีเดิน

เมื่อวานที่เรารายงานสดรายงานสด
เห็นไหมฮะก็ยังต้องแบกโรงศพกันอยู่เลยเพราะต้องย้ายออกหมด
อันนี้คือสถานการณ์จริงที่แบบว่าเขาบอกว่ามันจะรุนแรงไม่รุนแรงเนี่ย
ก็ลองดูเอาเองแล้วกันว่ารถยังลอยตามน้ำได้เลย
ซึ่งเขาบอกจริงแล้วเนี่ยบางพื้นที่รุนแรงมากกว่าปีห้าสี่
บางพื้นที่เนี่ยอย่างภูทับเบิกอย่างนี้

ภูทับเบิกน้ำยังมีอะเอ้า
เฮ้ยโอ้โหอันนี้แปลกมาก
สมมุติเราติดตามสถานการณ์น้ำดีมันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรนะครับ
วันนี้ ไปดูที่อีสาน
อีสานเนี่ยเขาบอกถ้าอีสานจริงวันนี้หนักกว่าปีห้าสี่
เพราะปกติถ้าช่วงนี้คืออะไรภาคใต้จะหนัก
สมัยเราเด็กโตกันมาถูกต้องไหมภาคใต้จะหนัก
แต่ตอนนี้อีสานใช้คำว่าวิกฤต
ซึ่งหลายบ้านเนี่ยเขาบอกโอ้โหสิ่งหนึ่งคือตู้เย็นเอ่ย
อะไรทุกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยยกกันสู้ตายอยู่แล้ว
ขึ้นชั้นสองได้ขึ้นชั้นสองปัญหารถยนต์นี่แหละทำอะไร

ล่าสุดมีหลายเพจเสนอไอเดียครับว่า
เอาถุงขนาดใหญ่เหมือนถุงขยะอะไรถุงขนาดใหญ่
มาคุมรถไว้เพื่อกันน้ำได้ไหมอืม

อย่างนี้ทำให้ถุงอะตอนนี้นะ
ขาดตลาด ถุงใหญ่ขาดตลาด ครับ

แต่อีกมุมหนึ่งก็มีคนเสนอว่าการเอาถุงมาคุมแบบนี้แล้วปล่อยให้รถ

สุดท้าย เชื้อลาตามเบาะมันเกิดขึ้นแน่นอนฮะ

มันก็ไหลไปมันก็ไหลมันก็ถุงก็ไหลไปเรื่อย

แต่เชื้อรามันจะไปขึ้นตามเบาะ

ซึ่งถ้าน้ำท่วมสูงมากกว่านี้
น้ำก็จะดันรถเนี่ยให้ลอย

คือการเอารถไปมันก็ยาก เอารถไปหาที่จอด

ต้องไปหาตึกที่ข้างบนข้างบนอะไร

เขาบอกว่าตอนนี้คุณต้องไปหาที่สูง

ห้างสรรพสินค้าหรือสถานที่ที่เขาเปิดให้จอดรถ
แล้วก็เอาของลงจากรถแล้วก็ล็อกรถให้หมด
ส่วนท่านที่ต้องการจะใช้วิธีการคุมรถด้วยถุงพลาสติกอยู่
แนะนำว่าให้ใช้สารกันความชื้นเข้าไปเยอะด้วยนะ
ใส่เขาบอกนะครับ
แล้วก็หาล้อรถสิบล้อทำอะไรหมด

แต่นี่มีคนบอกว่าแชร์ประสบการณ์ตรงจากปีห้าสี่
เขามัดรถเอาไว้แบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้ค่ะ
พอแกะออกมาอย่างที่เขาบอกว่าเชื้อราท่วมคันเลยทีเดียว
นะคะเขาบอกอย่าหาทำไปหาที่จอดสูงตามตึกดีกว่าอะไร
ถูกต้องก็ต้องไปฝากไว้ต่างจังหวัดเนอะ
สมมุติขับไปเลยอะขับไปไว้แบบที่ไกลอะ
ถ้าในจังหวัดก็หาที่สูงได้ไหมอะแองจี้หมายถึงว่าตึก
แต่มันก็ยากพี่รถเยอะมาก ไม่อยาก
อย่างโคราชเนี่ยอาจจะได้แต่อย่างชายภูมิอย่างนี้

ต่างอำเภอมันท่วมมันท่วมหมดน่ะ
คืออาจจะไปแบบท้องถนนอาจจะสูง

แต่ขณะเดียวกันเขาก็ต้องบางครอบครัวเขาอบพยพไปอยู่ตามท้องถนนแล้วนะ

แล้วถ้าสมมุติเราไปจอดตามห้างสรรพสินค้าโดยห้างสินค้า
ไม่มีห้าง ไม่ใช่บางที่มันไม่มีห้างบางอำเภอตอนนี้มันเออน้ำ ให้ความร่วมมือ
มันมาเร็ว มาเยอะ ไม่ใช่มาเร็ว มันไปมันเข้าเมืองไม่ได้อะง่าย โอเค
ก็ขอให้น้ำแบบว่าไม่ท่วมลงเร็วนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้เพราะว่าไหนจะแบบโควิดเอ่ยมีน้ำท่วมเข้ามาอีก
เรียกว่าแบบหนักมากทีเดียวนะคะ